ทบุรีหน่อยค่ะเหตุการณ์นี้มีคนบาดเจ็บสิบสี่รายด้วยกันค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่รถกระบะที่บรรทุกคนงานเก็บลำไย
ก็แล่นมาบนท้องถนนแล้วปรากฏว่าเกิดยางระเบิดขึ้นมา
จุดที่ระเบิดเนี่ยก็อยู่หน้าศูนย์กู้ภัยพอดีค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคุณผู้ชม
รถที่แล่นมาเนี่ยเป็นรถกระบะแบบมีคอกนะคะ
บรรทุกคนงานชาวกัมพูชามาทั้งหมดสิบสามคนครับก็มาด้วยความเร็วอะค่ะ
แล้วยางด้านหลังที่อยู่ทางด้านขวาเนี่ยมันระเบิดเราจะเห็นคนเนี่ย
กระเด็นออกมานอกรถเลยค่ะคือเรียกว่าสิบสี่คนนี่ตามรายงานคือ
ถ้าดูภาพชัดเนี่ยกระจายกันเต็มถนนเลย นะคะ นั่นนะครับ
เนี่ยค่ะกระเด็นออกมาแล้วก็จะเห็นคนที่อยู่ตรงศูนย์กู้ภัยเนี่ย
ก็ต้องสวมเสื้อผ้าแล้วก็วิ่งออกไป ไปช่วยเหลือนะคะ ครับ
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเลยค่ะวิ่งออกมาจากห้องทั้งหมดสามคน
บางคนก็ยังต้องสวมเสื้อแล้วก็ออกไปช่วยคนเจ็บค่ะ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนายจักรพันธ์กวางทองนะคะก็ไปช่วย
เขาบอกว่าก็พบว่ามีผู้ที่มีอาการสาหัสหนึ่งราย
ที่เหลือก็ฟกช้ำบ้างหัวแตกบ้างทั้งหมดเนี่ยเป็นชาวกัมพูชานะคะ
มีเพียงคนขับหนึ่งคนที่เป็นคนไทยคือนายสัมภาษณ์นนทรัฐ
บาดเจ็บหัวแตกแต่ว่ารู้สึกตัวดีค่ะ
ก็นำผู้บาดเจ็บทั้งหมดนะคะส่งโรงพยาบาลมะขาม
เบื้องต้นถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าสี่ราย
ในสี่อาการหนักค่ะเป็นชายชาวกัมพูชาอายุสามสิบเจ็ดปี
ส่วนที่เหลืออีกเก้ารายหมอก็ให้กลับบ้านได้แล้วนะคะ
นายจักรพันธ์ซึ่งเป็นคนที่วิ่งที่เราเห็นคนแรกในกล้องที่วิ่งออกไป
เขาบอกตอนเกิดเหตุเขากำลังนอนอยู่ในห้องพัก
แล้วเสียงดังสนั่นเลยค่ะก็เลยรีบวิ่งออกไปดู
เห็นคนบาดเจ็บกระจายอยู่เต็มถนน
ก็เลยปฐมพยาบาลเบื้องต้นและนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ มีนอนตรงนี้คนหนึ่งครับแล้วก็กระจายอยู่แถวนี้เต็มไปหมดเลยครับ ส่วนอีกคนนึงก็คือคุณรณชัยก็บอกว่าเขากำลังขับรถแบ็คโฮอยู่ตรงหน้าอู่ได้ยินเสียงระเบิดดังมากเลยแล้วก็เห็นรถคันนั้นเสียหลักพุ่งตกลงข้างทางคนงานที่อยู่บนรถเนี่ยร้องสนั่นนะฮะร้องกรี๊ดกันทุกคน
อยากจะเตือนว่าอย่าใช้ความเร็วสูงเพราะว่าตรงจุดนี้นะคะตรงเส้นมะขามตรงนี้นะคะตรงหน้าศูนย์ กู้ภัยสว่างกระตันยู
เขาบอกว่าก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยแล้วก็มักจะมีรถบรรทุกจอดข้างทางอยู่เป็นประจำ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดอันตรายอีกจุดหนึ่งถ้าผ่านจุดนี้ใครใช้เส้นทางก็ชะลอความเร็วด้วยค่ะ